อธิบดีกรมศิลปากรก็ได้เปิดเผยนะครับว่าร่างแบบพระโกรธจันทร์สำหรับงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

พร้อมระบุว่าจะมีการนัดประชุมคณะกรรมการ
ฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตรในหลวงราชการที่ เก้า นัดแรกในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้
โดยจะมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
นายอนันต์ชูโชติอธิบดีกรมศิลปากรก็ได้เปิดเผยนะครับว่ากรมศิลปากร
หมายงานอันเกี่ยวเนื่องกับพระราชพิธี
โดยเป็นงานประณีตศีลสี่ส่วนหลักประกอบไปด้วย
สร้างพระเมรุมาตรสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร

งานจัดสร้างพระโกรธทองคำบรรจุพระบรมอัฐิ
และซ่อมแซมบุรณปฏิสังขรราชรสและยานมาตร
สำหรับการลงพื้นที่สำนักช่างสิบหมู่ในวันนี้นะครับ
ก็เพื่อตรวจสอบแล้วก็เตรียมความพร้อม
ในการสร้างพระโกรธจันทร์ในหลวงราชการที่เก้า
ส่วนกำหนดการจัดสร้างพระโกรธจันทร์จะเริ่มดำเนินการทันที
หากได้รับมอบไม้จันหอมจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจาถึงเวลาในการจัดส่งมายังกรมศิลปากร
ขณะที่ตัวแบบของพระโกรธจันทร์ก็ได้ร่างแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยใช้ช่างผู้ชำนาญการจากสำนักช่างสิบหมู่
โดยแบบพระโกรธจันทร์ที่ร่างอาจจะไม่ได้แตกต่างจากที่ผ่านมามากนัก
แต่ว่าจะแตกต่างที่รายละเอียดปลีกย่อยในการตกแต่ง
เพื่อให้สมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่
เราร่างแล้วตัวแบบพระโกรธจันทร์นะครับร่างกันเรียบร้อยนะครับ

ผมได้คุยกับทางช่างทำแบบว่า
คำนึงถึงความสวยงามสมพระเกียรติ
ครั้งนี้คือพระมหากษัตริย์พระบาทสมเด็จ
ปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชเพราะงั้นแบบเนี่ย
ทำไมเรายังไม่ไม่ไม่เปิดเผยไม่เอาแบบมาโชว์
อยากให้มันสมบูรณ์เรียบร้อยที่สุด
เพราะเดี๋ยวพอพอเรารับมอบไม้จันหอมจากกรมอุทยานแห่งชาติ
จากนั้นเราก็คงจะเดินหน้าในเรื่องของการทำงานเลย
ขณะที่ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ก็จะมีการประชุมความคืบหน้า

ขณะนี้ก็ได้ตั้งคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร

โดยมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานครับ